ส่วนเรื่องเกี่ยวกับการที่มีสื่อต่างชาติเนี่ย
ไปพูดคุยไปได้สัมภาษณ์น้อง
ทีมข่าวทางผู้สื่อข่าวก็ได้ไปพูดคุย

นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีได้กล่าวถึงกรณีที่มีสื่อต่างชาติ
บุกไปสัมภาษณ์เด็กในทีมหมูป่า
ทั้งที่ขอความร่วมมือไม่ให้สัมภาษณ์
จากกลัวว่าจะไปกระทบต่อสภาพจิตใจ

แล้วก็กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ให้ดูแลเรื่องนี้เพิ่มเติมหน่อย
พร้อมระบุว่าสื่อไทยเข้าใจกฎระเบียบ
แต่ว่าสื่อต่างประเทศอาจจะไม่ทราบว่าไทยห้ามอะไรบ้าง
อีกทั้งไม่รู้พิษสงฆ์หรือโทษของกฎหมายคุ้มครองเด็กอีกด้วยค่ะ
สื่อต่างชาติเขาไม่รู้ว่าเราได้ห้ามอะไรเอาไว้
หรือเราต้องการเตือนระวังอะไร
เขาไม่รู้พิษสงฆ์ของกฎหมายคุ้มครองเด็ก
แต่สื่อไทยเข้าใจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะเกิดปัญหา
เขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจในการล่วงล้ำกำเกิน

แต่การไป เข้าข่ายผิดมาตราใดมาตราหนึ่งของกฎหมายคุ้มครองเด็ก

ส่วนภารกิจช่วยเหลือหมูป่า
จนออกมาได้สำเร็จอยู่รอดปลอดภัยทุกคน
มีบริษัทผลิตสื่อผลิตหนังต่างประเทศ
ถึงห้าบริษัทสนใจจะเอาเรื่องนี้ไปทำเป็นหนัง
นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนะคะได้พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน

ตั้งคณะกรรมการเฉพาะกิจขึ้นมาหนึ่งชุด
ไปพิจารณาเนื้อหาการผลิตสื่อ
ภาพยนตร์หนังสือสารคดีแอนิเมชั่น

หรือแม้แต่หน่วยซิลเองที่ทำหน้าที่คุ้มครองเด็ก
ก็จะต้องมีคนไปสัมภาษณ์

ทีนี้ที่สำคัญคือการเซ็นสัญญาสร้างภาพยนตร์กับบริษัทต่างชาติเนี่ย
มองว่าคณะกรรมการชุดนี้ก็จะต้องไปดูแลเรื่องของสิทธิประโยชน์ด้วย
เพราะว่าอาจจะเกิดความไม่เป็นธรรมได้
ตอนนี้เองมี ห้า บริษัทแล้ว
สำหรับบริษัทผลิตภาพยนตร์ต่างประเทศที่สนใจจะสร้างเรื่องนี้
แต่ยังไม่มีคำร้องมาถึงคณะกรรมการภาพยนตร์
มีเพียงการติดต่อขอทำซีรีส์ห้าตอน
หากจะเข้ามาถ่ายทำก็ต้องขออนุญาตคณะกรรมการภาพยนตร์ด้วย
ซึ่งปีที่ผ่านมามีบริษัทผลิตภาพยนตร์ต่างประเทศเข้ามาขอถ่ายทำในประเทศไทยเนี่ย

ส่วนของเรื่องราวทีมหมูป่าเป็นเรื่องทั่วไปที่ไม่มีลิขสิทธิ
แต่ว่าจะต้องดำเนินการอยู่ในกรอบที่ได้ระบุไปแล้ว
ยืนยันทั้งหมดนี้คือกฎระเบียบที่จะต้องปฏิบัติและเป็นแบบอย่างปฏิบัติตามหลักสากล
ไม่ใช่การเซ็นเซอร์สื่อค่ะ